ยโหยโหยโหย

ไม่ได้จะพาไปงานแต่งงานบวชที่ไหน

ไปช่วยแบกเสาเอกกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
เสาเอกเสาโทขึ้นบ้านใหม่ไปเลยจ้า

บ้านเขาหลังใหญ่นะเนี่ย แล้วทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตดูแลครอบครัว
คุณผู้ชมค่ะนี่แหละมาพร้อมกับครอบครัวเลย
ถือเลิกงามยามดีนะเขาจัดสองวัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนเลย
ตั้งแต่แปดนาฬิกาเก้านาทีค่ะทำบุญขึ้นบ้านใหม่
อยู่ที่อำเภอกู่แก้วอุดรธานีนี่เองนะฮะ
ยี่สิบสองเนี่ยเขาทำบุญออฟฟิศบวกกับห้องเก็บชุดนี่เขาแยกแยะ

แล้วเมื่อวานนี้ทำบุญลงเสาเอกเสาโทฟังดีพี่แจ๊กกะลีน
ถึงได้เรียกพลอยกับเรียกพี่แจ๊คไปช่วยแบก

โอ้โหเดี๋ยวนะ

เออหนึ่งเจ็ด ต้น ได้ เรียกแบบนี้ได้ไหม

บ้านหลังใหม่มันใหญ่น่าดูคุณผู้ชมค่ะ
สร้างจากน้ำพักน้ำแรงของน้องยูกิเขา
และอยากจะให้พี่เพื่อนดูบรรยากาศในช่วงเช้าหน่อยนะ

เชิญพระมาเจ็ดรูปพี่แจ๊ค

รูปค่ะมาทำพิธีทางศาสนาตามลำดับนั่นแหละ
แล้วก็มีญาติพี่น้องมาร่วมงานกันเยอะเลยนะ
หลังจากนั้นถึงพิธีสำคัญค่ะ
ตั้งขบวนแห่รอบบ้าน

๓รอบ
ยังไม่จบเหรอ?

เพื่อความเป็นสิริมงคล
นี่น้องยูกิเขาก็นุ่งชุดไทยหาบตะกร้า
เขาว่ากันว่านะคุณโบราณว่าเป็นการหาบเงินหาบทองเนี่ยนะ

โบราณเชื่อกันว่าจะมีข้าวมีปลากินตลอดปี

เก่งนะอายุแค่นี้แล้วตัวแค่นี้เอง

เสาเอกเสาโทบ้านเขาเนี่ยสิบเจ็ดต้น

วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี หกหก อีก
เคหมดเวลาแล้วค่ะวันนี้